เจาะประเด็นการเมืองกันต่อเลยนะคะ วันนี้อัยการเลื่อนนัดฟังคำสั่งคดีค่ะ ที่หัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ได้จัด
การคืนความสุขวิจารณ์พลังดูดของคอสชโดยเลื่อนออกไปเป็นวันที่สองธันวาคมนะคะ
ขณะที่กกตเขาก็ให้การรับรองนายพเดิมชัยสะสมทรัพย์ให้เป็นสสนครปฐมเขตห้าแล้วค่ะ

และพวกจัดรายการวิจารณ์พลังดูดคสช.

เนื่องจากเอกสารความเห็นแย้งของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ยังมาไม่ถึงสำนักงานอัยการ
ส่วนคดีวิจารณ์สารรัฐธรรมนูลของ
นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการพรรค
อายการนัดสอบพยานเพิ่มเติมวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้
นายธนทรยังกล่าวถึงกรณีที่อดีตผู้สมัครสสพรรคอนาคตใหม่กว่า หนึ่งร้อย คน
เดินทางไปยื่นใบลาออกต่อสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งด้วยว่า

ส่วนตัวมองว่าไม่มีผลกระทบอะไรกับพัก
เพราะสมาชิกและผู้สมัครที่เหลือกว่า หกหมื่น คน
ยังมีอุดมการเดียวกันและพร้อมเดินหน้าไปด้วยกัน
จึงขอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์
ขณะที่อดีตผู้สมัครสสพรรคอนาคตใหม่และสมาชิกพรรคจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบคน
นำโดยนายนิพนธ์แจ่มจำรัดอดีตผู้สมัครสสเขตสองจังหวัดชลบุรี
ถึงเหตุผลการลาออกว่าไม่ได้ต้องการต่อรองตำแหน่งทางการเมือง
แต่ปัญหาเกิดจากตัวผู้นำพักที่ไม่มีสัจจะ
ไม่ทำตามสัญญาที่ให้ไว้
ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแม้แต่เรื่องเล็กๆเหล่านี้ยังไม่รักษาสัจจะ
แล้วจะรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนทั้งประเทศได้อย่างไร

เมื่อทำ
ว่าผู้นำของเรา ไม่ได้รักษาคำพูด เราก็ มองแล้วว่า เรื่องเล็กๆน้อยๆผมใช้คำว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆยังรักษาคำพูดไม่ได้แล้วแล้วจะไป แล้วจะไปทำนโยบาย

แล้วก็อดีตผู้สมัครสสของพรรคอนาคตใหม่นะครับ
ที่เดินทางไปลาออกวันนี้นะครับ
เราก็มองว่าไม่มีผลกระทบอะไรกับพรรคนะครับ
พรรคมีสมาชิกจำนวน หกหมื่น คน
และเราก็ยังยืนยันที่จะเดินก้าวต่อไปข้างหน้า
โดยให้ความสำคัญกับสมาชิก

ให้สมาชิกมีสิทธิ์มีโอกาสได้แสดงความคิดเห็น
ซึ่งเป็นความสวยงามของระบอบประชาธิปไตย
ปิดท้ายที่นายยุทธเลิศสิทธิประภาคหรือต้อม

โพสต์ทวิตเตอร์ขอบคุณและขอโทษศาลรัฐธรรมนูญ

หลังใช้ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมออกสู่สาธารณะ
ต้นเหตุเกิดจากที่นายยุทธเลิศโพสต์ข้อความในทวิตเตอร์
กรณีสารรัฐธรรมนูญเรียกนายโกวิทวงสุรวัตร
นักวิชาการรัฐศาสตร์เข้าพบเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม
ซึ่งเจ้าตัวตั้งคำถามถึงความเหมาะสม
ทำให้สำนักงานเลขาธิการสารรัฐธรรมนูล
เชิญนายยุทธเลิศไปชี้แจงเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน